ช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามประเด็นร้อนในรอบสัปดาห์
แล้วก็ทิศทางข่าวการเมืองในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ เสียงวิพากษ์วิจารณ์การเช่าเครื่องบินเหมาลำเดินทาง
ไปประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนสหรัฐที่มลรัฐฮาวายสหรัฐอเมริกางบประมาณกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
พร้อมคณะ หลังมีเอกสารค่าใช้จ่ายและรายชื่อผู้เดินทางเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดีย ร้อนถึงนายกรัฐมนตรีท้าให้ตรวจสอบหากเห็นว่าทำผิด
ยืนยันรัฐบาลไม่จำเป็นต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพราะการเดินทางไปเพื่อทำประโยชน์ของประเทศไม่ใช่ไปเที่ยว
ทั้งกรณีพลเอกปรีชาจันโอชาน้องชายและพลเอกประวิตรทำให้เข้มแข็งขึ้น
เช่นเดียวกับพลเอกประวิตรระบุทำตามระเบียบหลักเกณฑ์
พอไปทำงานแต่ถูกจับผิดเฉพาะเมนูไข่ปลาคาเวีย
และยืนยันคนที่ร่วมเดินทาง สามสิบแปด คน
ยินดีถูกยื่นตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณคุ้มค่าตามระเบียบราชการหรือไม่
และพร้อมชี้แจงกับนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์เป็นการส่วนตัว
หลังเจ้าตัวเรียกร้องให้ชี้แจงความกระจ่างเรื่องนี้
ขณะที่ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินแถลงผลการตรวจสอบประเด็นดังกล่าว
ไม่พบการทุจริตใช้จ่ายการเดินทาง
ทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบเหมือนที่เคยปฏิบัติมา
และไม่พบว่ามีผู้ประกาศข่าวและภาคธุรกิจเดินทางไปด้วย
ยื่นเรื่องให้คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินวินิจฉัยต่อ
นายกรัฐมนตรีลงนามคำสั่งแต่งตั้งคณะผู้แทนพิเศษของรัฐบาล สิบสาม คน
แก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนใต้

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นหัวหน้าคณะ

คณะทำงานทุกคนมีความรู้ประสบการณ์ในพื้นที่ภาคใต้

เริ่มลงพื้นที่สัปดาห์หน้า
นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดชัยนาท

หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งทำความเข้าใจกับประชาชนที่อยู่พื้นที่รับน้ำ
พร้อมสำรวจพื้นที่ได้รับความเสียหายเพื่อจ่ายเงินชดเชยตามความเหมาะสม
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ยืนยันไม่ได้ส่งสัญญาณให้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ยุบสภา
หากรัฐบาลไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้
ระบุจะระมัดระวังการให้สัมภาษณ์มากขึ้น

ตามที่สารรัฐธรรมนุนวินิจฉัย
ให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม แก้ไขเนื้อหามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ
ให้สมาชิกของทั้งสองสภารวมกันจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง
ในการขอยกเว้นบัญชีรายชื่อของพักการเมือง
หากเกิดกรณีเลือกบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองไม่ได้ในคราวแรก
พร้อมระยะเวลาบังคับใช้